คุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ประสบกรณิกรชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศ
ได้เดินทางมาเพื่อกราบถวายบังคมลาในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทั่วทั้งบริเวณพิธีท้องสนามหลวงนะคะ

ที่ทำหน้าที่ในการดูแลประชาชน
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงเองนะคะ
ที่ก็ขอทำหน้าที่แห่งความภาคภูมิใจนี้

ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยเช่นกัน

ทำหน้าที่มาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ด้วยการนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์ส่วนตัว
ออกมาขับรับส่งประชาชนที่ตั้งใจเดินทาง
กราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตลอด หนึ่ง ปี สิบสอง วัน
ซึ่งในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ตัวเขาก็ได้รับโอกาสทำหน้าที่สำคัญ

อันเชิญพานดอกไม้จันทร์ไปยังพระเมรุมาตร
ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงด้วยเช่นกันนะคะ

ที่ได้โพสต์บรรยายความรู้สึกลงในอินสตาแกรมส่วนตัว

ถือเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของชีวิต
โดยก่อนหน้านี้ตัวเธอเองประจำอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพบก
คอยให้บริการน้ำดื่มอาหารยา
ให้กับประชาชนที่มาปักหลักรอร่วมพระราชพิธีค่ะ
ที่ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับหน้าที่นี้
แม้ว่าจะต้องตากแดดตากฝนค่ะ

ขอดูแลพี่น้องคนไทยด้วยความภาคภูมิใจ
ที่ได้สวมหมวกสีฟ้าและผ้าพันคอสีเหลือง

ว่าตัวเขาเป็นจิตอาสาของพระราชานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงตั๊กบงกฎและสามีนะคะ
ก็ขอน้อมนำคำสอนของในหลวงราชการที่เก้า
มาปรับใช้กับชีวิตรวมถึงการดูแลครอบครัว
ซึ่งในครั้งนี้ก็ขอทำหน้าที่จิตอาสาเช่นเดียวกัน
ช่วยเหลือและแจกอาหารรวมถึงน้ำดื่ม
ให้กับประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ
และในค่ำคืนของวันพระราชพิธี

ไม่ได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพใกล้
แต่ก็ขอน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางหน้าจอ
พร้อมกับพี่น้องคนไทยอีกนับพันคนค่ะ
นอกจากนี้ค่ะที่สถานกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส
ร่วมกับวัดไทยลอสแอนเจลิสค่ะ
ก็ได้จัดพิธีวางดอกไม้จันทร์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยปูปรายาค่ะในฐานะจิตอาสาประเทศไทยประจำนครลอสแอนเจลิส
ก็ได้ร่วมแจกอาหารเครื่องดื่มแผ่นพับที่ระลึก
งานพระราชพิธีจำนวน เก้าพัน ฉบับ
ให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมวางดอกไม้จันทร์เก็บไปเป็นที่ระลึกค่ะ
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ
อีกฝากคนบันเทิงที่ตั้งใจเข้าพิธีอุปสมบทถวายพระราชกุศล
แก่สองทหารของพระราชา
อย่างชินชินวุฒิและกวินดูวาน
ที่ตั้งใจน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ด้วยการครองสมณะอยู่ในร่มกาสวพัฒน์
เพื่อศึกษาพระธรรมเป็นเวลาสิบวัน
ที่วัดใหม่ศรีร่มเย็นอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ
เช่นเดียวกันกับอ่ำอมรินทร์นะคะที่ได้ถือฤกษ์ดีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
เข้าพิธีอุปสมบทเป็นครั้งที่สองของชีวิตที่วัดทุ่งเศรษฐี
โดยครั้งนี้เขาตั้งใจถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมทั้งให้คำมั่นสัญญานะคะว่าจะทำความดี

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นค่ะ
และสำหรับหนิงปณิตานะคะก็เป็นอีกหนึ่งคน
ที่ตัดสินใจเข้าพิธีปลงผมบวชชีเป็นเวลาเจ็ดวัน
ณ เสถียรธรรมสถานในโครงการ

อนุสวรีมีชีวิตถวายพ่อ
ซึ่งเจ้าตัวเผยว่านอกจากจะตั้งใจบวช

ยังต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณของบุพการีด้วยนั่นเองนะคะ

มีคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนนะคะ
ที่ได้เข้าพิธีบวชอุปสมบท
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไม่ว่าจะเป็นกวินดูวานะคะชินชินวุฒิ

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ